My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

การที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง ตายแล้ว ฮะ
มาอีกแล้วพิษเธอทำอีกแล้ว เธอพ่นพิษอีกแล้ว ว้ายดาว นางพ่นพิษนางลาออกหรือเปล่า ไม่
มาไม่เป็นไรนะเกาเอาคนเดียวอยู่ คุณแม่จะ

อยากพูดคุยกับเขาคนนี้ ใครอะ

แล้วก็บอกเลยว่าคิดถึงเขาอะ

วานนี้ได้ฟังเขาตอบคำถามสิบห้า

ว่านาวินต้านี่ยิ่งโตยิ่งหล่อยิ่งโตยิ่งใส
โอ๊ยตายช่างแตกต่าง

ก็อยากรู้นะว่าเคล็ดลับของเขาเนี่ย
มันจะมีอะไรบ้างทำไมถึงแบบว่าหล่อขนาดนี้
แล้วแบบหล่อข้ามวันข้ามคืนนะเหมือนกันเวลาทำอะไรไม่ได้เลย

คุณผู้ชมค่ะอย่ารอช้าค่ะไปพบกับเขาเลยนะคะ

ผู้ชายในฝันวันนี้ เปิดบ้านต้อนรับนักแสดงหนุ่มรูปหล่อ
ดีกรีด็อกเตอร์ นาวินต้า ที่ต้องบอกว่ามีความสามารถรอบด้านจริง ๆ
ทั้งอาชีพอาจารย์ นักแสดง ศิลปิน หรือแม้กระทั่งลุคนักกีฬาสุดหล่อที่สาวๆต้องกรี๊ดให้กับความฟิตของเขาจริง ๆ
ขรึมๆเท่ๆแบบเนี้ยจะหล่อเป๊ะโดนใจแฟนๆขนาดไหนไปติดตามกันเลย
โอเคค่ะก็ต้องสวัสดีแขกรับเชิญสุดหล่อของเราค่ะคุณนาวินต้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

แต่เขาอีกแล้ว เราไม่ใช่คนที่แบบว่าไม่มีครอบครัวนะคะลูก อะไรอะ
เรามีครอบครัวแล้วก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเกิดพอดีกับเขานะรับรองเลยว่าเขาต้องได้เป็นผัวเราแน่นอน

จริงเราว่าอย่างนั้นเราเชื่อเขาเก่งมากเลยอะแล้วเขาก็ดูดีอะ
เขาคือสเปคของผู้หญิงหลายร้อยคนหลายพันหลายล้านคนแต่เขาจะเลือกเราไหม
เราไม่ได้ถามตัวเองไงเราไม่ได้ถามว่าเขาจะเลือกเราไหมแต่ทำไมหล่อได้ขนาดนี้
เลือกสิครับก็มาที่นี่วันนี้ก็เพราะว่าเลือกที่จะมา
นั่นไงเห็นไหมล่ะ

มันใช่สิเรามาเพื่อการนี้เลยต้องบอกเคล็ดลับเรามาเนอะ
ว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ผิวหน้าละเอียดโอ๊ยตายแล้วทำไมมันถึงได้หล่ออย่างนี้คะ

ก็จริงไม่ได้ถึงขั้นไป ซีเรียสกับมันมาก ก็อยู่ที่มันอยู่ที่สุขภาพ
ผมรู้สึกว่าเวลาที่เราดูดีมันดูดีมาจากการที่สุขภาพดี
นี่ไงเล่นกีฬาเยอะด้วยอะ ใช่ เล่นกีฬา

ทีนี้ออกกำลังของต้านี่ก็ไม่ได้ออกกำลังธรรมดานะ
เป็นหนึ่งในเคล็ดลับความหล่อของเขาเลย
เพราะว่าเขาเหมาการออกกำลังกายทุกเข่ง

อะไรอะไรโนมากกว่าไตรเขาเล่น

แต่ว่าเป็นอยู่แค่เท่าที่เล่นนี่แหละ
ก็มีวิ่งนะครับว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานสังเกตฮะ
ถ้าเป็นกีฬาที่ไปข้างหน้าจะเล่นได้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

แต่ว่าที่ออกกำลังกายได้เท่านี้เนี่ย

ก็งานหลักเลยก็คือเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มเกษตร

โอ้ยเนี่ยแหละอยากมีเรียนมาก

ใช่ไม่เป็นไรเกาก็ชอบสอง

เขาเรียกว่าเวลาสอนต้องหันหลังเขียนกระดานไหมคะ?

รู้แล้วนะครับว่าทำไมถึงเรียนไม่รู้เรื่อง
ไม่เคยสัมภาษณ์ใครแล้วรู้สึกว่า
มวลท้องแล้วก็หายใจไม่ทั่วท้อง

ต้องบอกว่านี่คือเคล็ดลับหน้าใสของคุณนาวินต้านะคะ
ช่วงหน้าค่ะเรายังมีนะคะเจ็ดสถานการณ์สมมุติ
ที่คุณต้าของเราจะฝ่าฟันไปจากคำถามของเราสองคน
ฝ่าฟันไปได้หรือเปล่าต้องติดตามค่ะ